ชาวบ้านไปเผาย่าเผาป่าข้างทางมันทำให้เกิดฝุ่นมากมาย
ล่าสุดที่อุดรมีการไปเผาย่าข้างทางแล้วมันลามไปไหม้ต้นไม้ใหญ่
สุดท้ายต้นไม้ใหญ่มันหักโค้นล้มไปทับรถที่ขับผ่านไปผ่านมาได้รับความเสียหายครับ
นี่ฮะโอ้โหต้นไม้ล้มมาทับกระจกแตกเลยคุณผู้ชม
ใครจะคิดว่าขับรถไปจะไปเจอสภาพแบบนี้ครับ
นี่คือถนนเส้นทางบ้านโนนสว่างภูเงินนะครับคุณผู้ชม
คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ไฟที่มันไหม้อยู่ข้างทางมันเป็นไฟป่าหรือมีคนไปเผากันแน่ครับ
แต่มันลามไงพอมันลามใช่ไหมมันก็ไปโดนโคนต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างทาง
พอโคนต้นไม้ใหญ่โดนไฟไหม้มันก็หักโค้นลงมาสิครับแล้วก็ไปชนนะฮะ
รถก็ขับมาก็ไปชนสภาพก็อย่างที่เห็นคุณผู้ชมกระจกร้าวก็ต้องซ่อมเยอะทีเดียวล่ะครับ
แล้วก็จับมือใครดมไม่ได้ว่าใครเป็นคนเผาด้วยนะคลิปนี้บอกเลยว่าเอามาเตือนกันกับคนใช้รถใช้ถนนด้วย
แล้วก็ฝากไปถึงชาวบ้านนะฮะจะพงจะเผาอะไรมันมีความผิดทางกฎหมายแล้วมันก็มีผลกระทบกับคนอื่นเขาด้วย
อย่างไรแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องระวังกันด้วยนะฮะอันนี้โชคดีที่เป็นรถใหญ่ทำให้คนขับไม่ได้บาดเจ็บ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถจักรยานยนต์อาจถึงกับชีวิตก็ได้นะครับ